วันจันทร์แบบนี้หลายคนโอ้โหบอกว่ายังง่วงอยู่เลย

เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปทำงานผมอยากจะสร้างอารมณ์ดี
ความสนุกสนานให้กับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นวันนี้ตลอดข่าวของเรารวบรวมเอาไว้แล้วกับความสนุกสนานแบบนี้ติดตามกันเลยในช่วงของตลอดข่าวขำๆ ตลอดข่าวขำๆวันนี้
จะพาไปดูวิธีการจ่ายเงินค่าอาหารรูปแบบใหม่
โดยเฉพาะเวลาที่เราไปกินข้าวกับเพื่อนหลายคน
แล้วตกลงกันไม่ได้ว่าใครจะเป็นคนจ่ายค่าอาหาร
แต่ถ้าหากคุณลองใช้วิธีการนี้แล้วก็
ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปอย่างแน่นอนครับ
บ
โอ้ไม่

ให้คุณน้องพนักงานของร้าน
ช่วยเป็นคนจับฉลากผู้โชคดีให้นั่นเองล่ะครับแม่
บอกเลยว่างานนี้เนี่ยมีลุ้นไปตามกัน
แม้แต่น้องพนักงานเองเนี่ยก็ลุ้นไปกับเขาด้วย

อาหารมื้อนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับน้องคนเดียวเลยนะ
ก็ถือเป็นอีกหนึ่งวิธีการที่เฉียบแหลมมากล่ะครับ
คราวนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูมิติใหม่
ในการเรียนการสอนกันบ้าง
เพราะในยุคสมัยใหม่แบบนี้เนี่ย
การเรียนมันก็ต้องสนุกด้วยใช่ไหมล่ะครับ
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยนักเรียนอาจจะเบื่อเอาได้นั่นเอง
เหมือนอย่างคุณครูและนักเรียนห้องนี้นี่แหละครับ
โอ้โหลุกขึ้นขยับขยับขยับขยับ

มันต้องอย่างนี้สิครับคุณครู
มันต้องลุกขึ้นไปขยับพร้อมกับนักเรียนแบบนี้นี่แหละ
ถือเป็นมิติใหม่ในการส่งงานจริงนะครับ
เนี่ยตอนแรกก็นึกว่าน้องนักเรียนเนี่ย
จะออกมาโชว์การแสดงหน้าชั้นเรียน
แต่ที่ไหนได้ มันคือการส่งงานนั่นเองล่ะครับ
แต่ถ้าเต้นแบบนี้กันทุกคนมีหวัง
คงใช้เวลาส่งงานกันทั้งวันอย่างแน่นอน
คุณผู้ชมครับโดยเฉพาะน้องนักศึกษาผู้หญิงเนี่ย

เวลาเดินอยู่ดีแล้วมีกลุ่มผู้ชายมาแซว
ในความสวยหรือความน่ารักของเรา
แน่นอนว่ามันก็ต้องมีเขินกันเป็นธรรมดาบ้างแล้วนะ
แต่ถ้าเขินแบบธรรมดาโลกมันก็ไม่จำนะสิครับ
น้องครับพี่ไม่คิดว่าน้องเนี่ย
จะเขินแรงเบอร์ขนาดนี้นะครับเนี่ย
คือน้องเนี่ยจะวิ่งไปทางไหนก็ได้
แต่น้องจะเขินแล้ววิ่งมามุดที่ก่อต้นไม้แบบนี้ไม่ได้นะ
ว่าแต่น้องครับน้องจะออกมาจากกอต้นไม้นี้ยังไงล่ะครับ
โอ้โห
จริงนะผู้หญิงเวลาเขาอายนี่นะ เขาเป็นแบบนี้เหรอ?
ใช่ค่ะคือดิฉันมีประสบการณ์บ่อยนะ
ตอนที่อยู่โรงเรียนแล้วมันจะมีดงแบบดอกเข็ม
แล้วเวลาวันไหนที่ใส่รองเท้าใหม่ซักมา
เพื่อนจะต้องผลักลงดงดอกเข็ม
ไม่รู้ทำไมคือแล้วยังไงมันเจ็บค่ะคุณ

ลงไปเลยค่ะเดินอยู่หายตัวได้
รองเท้าก็เลอะด้วย ใช่ค่ะเป็นธรรมดาของเพื่อนๆนะแบบ
อยู่โรงเรียนก็จะมีกิจกรรมแบบว่าสนุกสนาน
และที่สำคัญโดนแกล้งด้วยและแกล้งเพื่อนด้วย
แก้กันแค่พอประมาณนะเอาแค่สร้างความสัมพันธ์
อย่าถึงขั้นเกลียดกันเลย ไม่ได้

ก็เป็นเรื่องของโซเชียลรวบรวมมาให้ชมกันแบบขำแล้วคุณผู้ชม